ทหารและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่จังหวัดสะแก้ว
ก็สามารถที่จะไปจับกลุ่มแรงงานต่างด้าว

ที่สถานีรถไฟอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว

กลุ่มแรงงานกลุ่มนี้เขาเดินทางเข้าประเทศอย่างเปิดเผย
เพื่ออะไรเพื่อให้เจ้าหน้าที่จับกลุ่ม
จากนั้นจะได้ผลักดันกลับประเทศของเขา

อ่านะฮะเขามีวิธีการนะครับ
แรงงานชาวกัมพูชารวมกว่า สองร้อยสี่ คนนะครับ
เป็นชาย๑๑๒คนหญิงเก้าสิบสองคน

สถานีรถไฟอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว

สืบทราบครับว่าจะมีแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชา
ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย

ขบวนรถไฟสายกรุงเทพอรัญญประเทศ

พร้อมประสานความร่วมมือกับตำรวจรถไฟ
และนายสถานีรถไฟอรัญญประเทศ

เมื่อไปถึงก็พบแรงงานชาวกัมพูชารวมกว่า สองร้อย คนที่ไม่มีเอกสารการเดินทาง
ซึ่งทุกคนอ้างว่าจะเดินทางกลับไปร่วมเทศกาลสงกรานที่บ้านเกิดฝั่งกัมพูชา
นั่งรถไฟกลับอย่างเปิดเผย
เพื่ออะไรเพื่อให้เจ้าหน้าที่ไทยจับกลุ่ม
หลังจากจับกลุ่มแล้วก็จะได้ผลักดันกลับประเทศ
โดยพวกเขาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดต่อเลย
จะกลับประเทศนั่นแหละแต่ว่าถ้ากลับประเทศเองอาจจะมีค่าใช้จ่าย
ก็เลยรวมตัวกันแบบนี้ให้เจ้าหน้าที่ผลักดัน
ใช่ครับเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปทำการสอบสวนถ่ายภาพทำประวัติ
รอการส่งกลับแรงงานต่างด้าว
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสะแก้ว
เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการลักลอบเดินทางเข้าประเทศไทยได้อีก

การผลักดันกลับประเทศก็ถือว่าเป็นมาตรการตาม สากล
แล้วก็ตามสิทธิมนุษยชนนะครับ
คนนี้นะคะขึ้นทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว
อาจจะกลับมาทำงานในไทยไม่ได้อีกแล้ว